คุณผู้ชมครับวันนี้ท่านผบตรมีนัดนักข่าวตอน สิบโมงเช้า อืมใช่
บอกว่าจะแถลงสองคดี
คดีนี้หนึ่งในคดีนั้นเนี่ย
นักข่าวมีการคาดการณ์ว่า
มันจะเป็นความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือเปล่า

กราฟมันออกแล้วกราฟคืออะไร
กราฟเครื่องจับเท็จมันออกแล้ว

คือคนก็คาดการณ์ไปว่าวันนี้พบตรจะแถลงคดีนี้เนี่ย
เพราะไปประกอบกับการที่คุณอัจฉริยะ

ไปโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าวันนี้จะมีเรื่องสะเทือนแผ่นดิน
แล้วก็โพสต์เพลงของคุณสติดวงสว่างคนอกหักพักบ้านนี้
ไม่หลับหรือเปล่า เออ แล้วมันจะมีเพลงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ เต่าหงอย ไม่ใช่เต่างอย ไปดูเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ เต่าหงอยไม่ใช่เต่างอยนะ แล้วใครร้องเพลงเต่างอย
นะครับเมื่อวานนี้เขาโพสต์ข้อความว่า
บอกว่าจับตาให้ดีนะ

แน่นอนแล้วทิ้งท้ายเป็นปริศนาให้คิดด้วยว่ารับรองจะต้องร้องเพลงเต่า
หงอยแม่ ไม่ใช่เต่างอยนะฮะขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้
แจ้งกำหนดการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนบอกว่าวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
วันนี้แหละฮะ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเป็นประธานในการแถลงข่าวความคืบหน้าสองคดีไม่บอกว่าเป็นคดีอะไร
บอกเพียงสั้นบอกว่าแถลงข่าวคดีสำคัญ ในตอนนี้คดีสำคัญมีอะไรบ้างครับ
คุณผู้ชมฮะ ทำให้มีการตีความโยงกันบอกว่าน่าจะเป็นคดีน้องชมพู่หรือไม่
เพราะอะไรเพราะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคือนักข่าวก็พยายามปฏิปต่อ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพิ่งจะระบุว่าผลการนำพยานเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดณวันนั้น ท้าความกัน ครับ
สั้นว่าใครไปเข้าเครื่องจับเท็จบ้าง คนในครอบครัวน้องชมพู่นะครับไปเข้าเครื่อง
จับเท็จแปดคนคือพ่ออนามัยแม่สาวิตรีน้าต่ายน้าเสริมน้าแต่น้าฝนป้าแตนกับลุงพล
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะนอกนั้นจะเป็นพยานแวดล้อมซึ่งล้วนแต่เกี่ยวข้องกับ กับ
การระบุเวลาและที่อยู่ของลุงพลเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ครับ มองออกหรือยังฮะว่าเขาจะจับเท็จเรื่องอะไรนะครับ
ซึ่งเป็นวันที่น้องชมพู่หายตัวไปครับมีทั้งหมดห้าคน พระ
บุญมาท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกพระสุรัตน์ที่ลุงพลขับ
รถไปส่งที่อำเภอหนองสูงนางส้มโอนางดอนและพ่อแบม
ส่วนที่ก๊อฟจะบอกต่อไปนี้ผมใจจดใจจ่อซะละเกินฮะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่จะนำไปสู่การการจับกลุ่ม
รายได้เพราะว่าการที่เอาทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จ
เครื่องจับเท็จมันจะวิเคราะห์ออกมาเป็นกราฟ
ที่ต้องแปลออกมาจากผลในการที่
ถามทีละคนทีละคนทีละคน

ถามเข้าไปแล้วก็มีคำตอบกลับมาที่มันไม่ตรงกัน

ใช่คือปลายคำถามเนี่ย
คือจุดประสงค์ของการถามเนี่ย
คำถามเดิมนะแต่วิเปลี่ยนบิดนิดเดียว

กราฟมีของหนึ่งคนคุณผู้ชมฟังให้ดี
มีของหนึ่งคนแล้วเป็นผู้ชาย

วิเคราะห์ว่าลักษณะเขาคล้ายว่าเขากลัวความจริงบางอย่าง
โดยเฉพาะข้อคำถามเกี่ยวข้องกับคดี
กราฟของผู้ชายคนนี้สูงผิดปกติมากกว่าคนอื่น
ใช่คือถ้าเกิดว่าคุณพูดเหมือนเดิม

มันจะต้องลักษณะคือคงที่คล้ายกับคลื่นหัวใจเรา
เวลาแบบเราไปออกกำลังกายหัวใจเต้นเร็วเนี่ย
กราฟมันก็จะสูงดิ่งขึ้นมาเลยถูกไหมคะ
ใช่เพราะเขาติดเอาไว้ด้วยนะเออแล้วกราฟมันเด้งขึ้นไปนะครับ
น่าสงสัยคำถามบางคำถามเขาบอกว่า
ใช้วิธีการถามคนละอย่างถามหลายข้อ
แต่บุคคลคนนี้ตอบไม่ตรง

ทั้งที่มันควรจะตอบให้ตรงกันแต่ดันตอบไม่ตรงเอาใครอะนะครับ
และบุคคลนี้แสดงพฤติกรรมที่แตกต่างจากบุคคลอื่นอย่างมาก

นะฮะทีนี้ถ้าเราจะเจาะให้มันแคบลงนะ
จำนวนคนที่เข้าเครื่องจับเท็จสิบสามราย

ในเจ็ดคนนี้มีผลการวิเคราะห์พบว่ามีความผิดปกติ
คุณผู้ชมดูภาพฝั่งซ้ายเป็นผู้ชายเจ็ดคน

ต้องรอให้ตำรวจแถลงข่าวนี้เองว่าเป็นใครนะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ผลจากการนำทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จในคดีน้องชมพู่

ทั้งหมดที่วิเคราะห์มามันเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งในการเสริม
เสริมคำให้การและยืนยันกับพยานแวดล้อมที่ตำรวจทำงานมาตลอดเกือบหนึ่งปีเนี่ย
คำให้การทุกคนพยานต่างที่เก็บมาหลักฐานที่เก็บมานะฮะ
แต่มันไม่ใช่หลักฐานเพื่อให้น้ำหนักมากพอในการพิจารณาว่าใคร
จะมีส่วนกระทำผิดหรือถูกออกหมายจับแต่คาดการณ์ว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
อีกไม่นานนี้จะสรุปสำนวนคดีนี้ได้ซึ่งแนวโน้มคดีนี้เป็นไปในทางที่ดีนะฮะ
ตำรวจเขามีข้อมูลแล้วนะครับเดี๋ยวรอฟังว่าการแถลงข่าววันนี้จะเป็นคดีสำคัญอะไร
แล้วบุคคลที่เกี่ยวข้องนั้นจะเป็นใครนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูสิ่งที่ลุงพลโดนเนี่ยเรื่องของข้อกล่าวหาต่างนี้นะคะ
หลายคนก็มีการไปแจ้งความโดยเฉพาะกรณีที่ไปควบครอง ครอบครองไม้ห่วงห้ามเนี่ยนะคะ
ทนายตั้มอีกหนึ่งคนค่ะที่อาสาเข้ามาดูแลเรื่องของคดีการเสียชีวิต
ซึ่งเป็นคดีหลักคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตบปากรับคำนะคะว่าจะเป็นทนายความให้
แต่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปภูเหล็กไฟไปดูอะไรบางอย่างก่อนนะคะ
ว่ามันตรงกับที่ได้รับข้อมูลมาหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะลุงพลกับป้าแตนนะคะ

ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่โรงแรมที่จังหวัดสกลนคร
เพราะว่าตอนนี้ทนายตั้มไม่สามารถเดินทางเข้าจังหวัดมุกดาหารได้
เนื่องจากว่าผู้ว่าของมุกดาหารเนี่ย
บอกชัดเจนเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าทนายตั้มเนี่ยนะคะ
จะเดินทางไปบนภูเหล็กไฟไปหาหลักฐาน
ไปดูอะไรเพิ่มเติมในคดีน้องชมพู่เนี่ย
ทนายตั้มต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
นายตั้มบอกว่าคือกลัวว่าจะเสียเวลาในการที่จะไปทำคดีอื่นนะคะ
ก็เลยเอาล่ะเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนนะคะ
ที่โรงแรมเขาไปเจอกันเขาใช้เวลาในการพูดคุยกันสักประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ
ทีนี้หลังการพูดคุยทนายตั้มก็ยังไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนว่า
จะรับตำแหน่งเป็นทนายความส่วนตัว
เป็นทนายความที่ดูคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
ทนายตั้มบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือไทม์ไลน์ไทม์ไลน์
แล้วอีกประเด็นที่ทนายตั้มให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้บอกว่า
จริงนะมันมีพยานปากสำคัญอีกหนึ่งคนที่ทนายตั้มไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้ว่าเป็นใคร
แต่พยานคนนี้ เป็นกุญแจสำคัญเพราะรับรู้ไทม์ไลน์ของลุงพล
ซึ่งลุงพลเองก็เคยบอกตำรวจไปแล้วว่ามีพยานคนนี้อยู่นะ
แต่ตำรวจเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับพยานปากนี้และที่สำคัญไม่ได้สอบปากคำพยานปากนี้ด้วย
ส่วนกรณีที่สังคมตั้งคำถามว่าลุงพลเนี่ยร้อนตัวหรือเปล่าที่ไปติดต่อทนายตั้มล่วงหน้าให้มาช่วยดูคดีการเสียชีวิตน้องชมพู่
ทนายตั้มบอกมันก็เป็นกระบวนการตามปกติถ้าเกิดว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับใครหรือจะมีคดีเกิดขึ้นกับใครก็ต้องมีการตั้งทนายความอยู่แล้ว
ล่วงหน้าใครจะรอให้เกิดคดีก่อนแล้วมาตั้งทนายอันนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ แต่บางคนก็เอ๊ะลุงพลร้อนตัวหรือเปล่าทำไมต้องรีบเอาทนายมาทำยังไม่ได้โดนออกหมายจับเลยคนก็ตั้งข้อสังเกตกันไป
ทนายตั้มเนี่ยก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเป็นสิทธิ์เขานะคะลุงพลว่าไงลุงพลบอกว่าก็ดีใจนะที่ทนายตั้มเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถึงแม้ว่ายังไม่ได้ตบปากรับคำว่าจะมาดูในฐานะทนายความเรื่องของคดีการเสียชีวิตนะฮะแต่ยอมรับว่าดีใจนะฮะอย่างน้อยน้อยเนี่ยคือมีทนายตั้มข้างกายก็อุ่นใจนะคะแต่อีกประเด็นที่กังวลเนี่ยก็คือการที่ทนายตั้มเนี่ย
ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่บ้านกกอกเพื่อไปดูสถานที่เกิดเหตุจริงๆได้อันนี้สิ่งที่ลุงพลเขากังวลใจค่ะ ก็เป็นห่วงเรื่องเข้าพื้นที่ไม่ได้นี่แหละครับที่เป็นห่วงครับก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรกังวลครับอันนี้มันมีอยู่ในการให้ปากคำอยู่แล้วครับ ครับ ครับไม่ครับไม่ครับ ครับ มีการ ให้ปากคำอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่พยานใหม่เหรอคะ เพียงเพียงแต่ว่าเจ้าพนักงานตำรวจจะเห็นพยานนี้สำคัญหรือเปล่านะครับ

คือทำร้ายร่างกายข่มขืนจิตใจแล้วก็พยายามชิงทรัพย์นะคะ ซึ่งลุงพลเนี่ยได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็บอกว่าจะไปสู้กันในชั้นศาลค่ะ ครับ อืม นะฮะ อะคุณผู้ ชมนะฮะ อืมคือวันนี้ สิบโมงแล้วเนี่ยนะ ผบตรแถลงว่ายังไงแล้วนอกจากปฏิกิริยาของลุงพล ติดตามปฏิกิริยาของทนายตั้มให้ดี ว่าเขาจะยังตัดสินใจที่จะ ให้คำปรึกษาหรือมาดูแนวทางหครับ อืม รือว่า
จะถอนตัวไปเลยจับตาดูให้ดีนะครับสิบโมงเช้าวันนี้ฮะค่ะ